การเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
คิดว่าบ้านเมืองจะเดินหน้าไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ที่ไหนได้ยังมั่วกันอยู่เลยนะ

สุดท้ายก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะ
เรื่องของการคิดคะแนนสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์นะคะ
ที่สุดแล้ววันนี้เขาก็เลยมีการหารือกัน
ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
เป็นคนร่างกฎหมายเนี่ยค่ะวันนี้
คุณประพันธ์นายโกวิทอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
บอกว่าสูตรการคิดคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
บอกแบบนี้เลยนะว่ามีเพียงสูตรเดียว
กำหนดไว้ตั้งแต่ยกร่างรัฐธรรมนูล
และยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

ซึ่งตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล

วิธีการคิดสสบัญชีรายชื่อเนี่ย
ตารางการคิดไม่ได้เพิ่งมาคิดตอนนี้

แล้วก็รวมทั้งร่างต่างที่เสนอมา

วิธีคิดเนี่ยมีการเสนอมา
มีตารางการคิดเสนอมาตั้งแต่ในชั้น ของคณะกรรมการการเลือก
ชุดที่แล้วนะฮะตารางการคำนวณเนี่ยนะฮะมีหมดแล้ว

ว่าคำนวณสสบัญชีรายชื่อมียังไงนะฮะ
แล้วในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวรรคท้ายก็บอกอยู่แล้ว
ว่าการดำเนินการเนี่ยให้เป็นไปตามคณะกรรมการกำหนด

ทีนี้มาดูคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกันหน่อย
หัวหน้าพักอนาคตใหม่
หลังจากที่เมื่อวานถูกออกหมายเรียก
ข้อหาคือมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
ให้ไปรายงานตัวที่สนปทุมวันในวันที่หกเมษายนนี้
คุณธนทรก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ยืนยันบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งฉบับ
ที่เขาประกาศยืนกลานก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าก็ไม่ได้เจาะจงเพียงข้อใดข้อหนึ่ง
และพักอนาคตใหม่ก็ไม่เคยนะ
ไม่เคยคิดล้มล้างสถาบันหรือสร้างความกระด้างกระเดือง
และส่งสัญญาณปลุกระดมมวลชน
เพราะฉะนั้นหกเมษายนนี้ก็จะเดินทาง
ไปพบกับตำรวจตามหมายเรียกเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
คุณธนทรบอกว่าตอนนี้รวบรวมเสียงสอสอยังไม่ได้

ที่ต้องการจะสร้างให้ประชาชนเกลียดกลัวกันเอง
สร้างให้ประชาชนชิงชังกันเอง
สร้างให้ประชาชนไม่ไว้ใจกันและกัน
เมื่อประชาชนแปลกแยกก็จะเป็นเหตุผล
ก็จะสร้างความชอบทำให้ประเด็จการทหารเข้ามายึดอำนาจ
การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่การเกิดขึ้นของธนาธรและปิยบุตร
ไม่ได้เป็นภัยต่อประเทศ
แต่แน่นอนที่สุดเราเป็นภัยคุกคามต่อกองทัพ
ที่เป็นปฏิปักกับประชาธิปไตยที่เป็นปฏิปักกับประชาชน
หมายเรียกที่คุณบอกว่าคุณธนาธรจะต้องรวบรวมก่อนที่จะได้รายชื่อสสทั้งหมด
สรุปว่าตัวเองจะได้กี่คนเนี่ยนะคะรวมของเพื่อนด้วยหรือเปล่า

วันนี้ก่อนออกไปทำงานเห็นกระดาษเสียบอยู่ในตู้จดหมาย
มาดูปรากฏเป็นหมายเรียกพยานย้ำคำนี้นะหมายเรียกพยาน
ซึ่งตัวเองเป็นผู้อ่านในงานแถลงข่าว
เกิดขึ้นเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ให้ไปพบ
ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทช่วงบ่ายที่ผ่านมา